ออกมาเดี๋ยวจะพาไปลงทะเล
ไปลอยทะเลไหม ไปดูอะไรคะ

แต่ว่าพาไปทะเลเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวจะไปดูการแข่งขันเรื่องของการ

มองว่าเป็นกีฬาบางคนก็ไม่ชอบ

เงินรางวัลเขานำไปเป็นทุนการศึกษาด้วยนะ

ปลายแหลมสะพานหินตำบลตลาดใหญ่

เขาจัดการแข่งขันตกปลาที่จังหวัดภูเก็ตครั้งที่เก้า
ก็มีคนมาแข่งขันกว่า สามสิบสาม ทีมนะครับ
แต่ละทีมก็ทยอยเอาปลาที่ตกได้จากทะเลอันดามัน
มาลำเลียงเตรียมชั่งน้ำหนักกันล่ะครับ
เพื่อหาผู้ชนะเลิศในการแข่งขันประเภทต่าง
มีประเภทอะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังได้เลย
ก็มีประเภทปลาน้ำหนักสูงสุด สิบเอ็ด ชนิด
ประเภทปลาเกมรวมมากชนิด
แล้วก็มีประเภทปลารวมน้ำหนักสูงสุด
และประเภทปลาพิเศษน้ำหนักสูงสุด

ก็จะมาห้อยเรียงเอาไว้แบบนี้
แต่ไฮไลท์ที่ประชาชนเขาให้ความสนใจ
และนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนภูเก็ต

ก็คือมีผู้ที่สามารถตกปลาอินซีขนาดใหญ่ได้
ก็คือทีมตีน้อย

ตกปลาอินซีน้ำหนัก เจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลกรัม
น้ำหนักขนาดนี้ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภท
ปลาเกมส์น้ำหนักสูงสุดในรายการแข่งขัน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
ผู้แข่งขันก็มีทีมที่ชนะเลิศประเภทปลารวมน้ำหนักสูงสุดจะได้รับเงินรางวัลเป็นเงิน สองหมื่น บาท
ส่วนปลาอินซีตัวใหญ่ยักษ์ที่ถูกประมูลไปในราคาเนี่ยนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท
ก็งานแบบนี้เขาก็จะตัดเงินส่วนหนึ่งนะครับไปเป็นเงินที่เอาไว้ไปบริจาคนั่นเองนะครับ
ก็เรียกได้ว่าได้ทั้งใจคนที่มาร่วมงาน

แล้วงานนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางทะเล
ที่ให้ผู้นิยมชื่นชอบในกีฬาตกปลาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
หันมาให้ความสนใจที่จังหวัดภูเก็ตอีกด้วย
จริงภูเก็ตแล้วก็เป็นจังหวัดที่เขามีนักท่องเที่ยวไปกันเยอะอยู่แล้ว
แต่พอมีการจัดกิจกรรมแข่งขันอะไรแบบนี้
นักท่องเที่ยวก็จะไปเยอะขึ้นมากเป็นพิเศษ

ใครสนใจในช่วงแบบนี้ก็ไปดูกันได้นะ
จริงถ้าเราตกปลาไม่เป็นเราก็ไปชมเทศกาลไปชมงานกันได้

ทางแบบคนที่ไปท่องเที่ยวทะเลแล้วก็ช่วงปิดเทอมด้วย
จริงหลายจังหวัดก็มีการจัดงานอย่างที่เรานำเสนอกันมานะคะ